วันนี้ถ้านับวันนะฮะที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ย

แต่ถ้านับวันที่ตำรวจบอกไปเจอบนเทือกเขาบรรทัศน์แล้วยิงปะทะกัน ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สิบหกที่ปิดป่าเขาบรรทัศน์ตามหา

นอกจากพบตรที่ออกมาบอกว่าเสียแป้งเนี่ยให้ญาติเนี่ยติดต่อมา

หนึ่งห้ามวิสามัน ซึ่ง
ถ้าไม่สู้ถ้าไม่ต่อสู้
ถ้ามามอบตัวคุณไม่ต้องกลัวเลยเรื่องวิสามันสองห้ามดำเนินคดีกับคนที่ช่วยเหลือเขา
แหม่มันจะได้ได้ยังไงอะ ผบตรบอกไม่ได้
ถ้าจะมอบตัวคุณก็มอบตัวคุณเป็นนักโทษหลบหนีคดีหลบหนีคุก
เอาเป็นว่าตอนนี้พอเขายื่นข้อเสนอมาอย่างนี้
แล้วตำรวจบอกว่าอย่างนี้มันก็ยังไม่มีสัญญาณตอบรับตอบกลับอะไรมามากกว่านั้น
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบภาพนี้ให้นะฮะ
เป็นรูปถ่ายของเสียแป้ง ไป ทานอาหารแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับตำรวจนายหนึ่ง
เราตรวจสอบแล้วนี่อันนี้เสียแป้งก็โพสต์เอาไว้นะก่อนนะ
นี้ก่อนที่จะถูกจับกลุ่มดำเนินคดีนะตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยวันที่เท่าไหร่ อ่าไหน

นะ ปีนี้สองศูนย์สองสาม ใช่ค่ะ อืมก็สี่ปีที่แล้วค่ะ
บอกมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็เอ่ยชื่อนายตำรวจท่านนี้เอาไว้
นายตำรวจท่านนี้ก็คือพันตำรวจเอกพงพระสิทธิ์ทองด้วงนะฮะ
ที่มารับตำแหน่ง จากข้อมูลที่ตรวจสอบเนี่ย
พบว่า ภูมิกับ พงพระศิษย์เนี่ยนะฮะ มีนามสกุลทองด้วง
นามสกุลเดียวกับเสียแป้ง หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าโอ้โห
อย่างนี้นี่ไงเสียแป้งเนี่ยรู้จักคนเยอะเหลือเกิน
แล้วปัจจุบันนี้พบตรบอกอุ้ยมีคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะ
ด้วยเขาก็ไม่ได้รู้จักอะไรเป็นอะไรขนาดนั้นนะฮะที่จะไปช่วยเหลือ

เราติดต่อถามไปยังพันหน่วยเอกพงศ์พระสิทธิ์นะฮะภูมิกับ
การสพบังกล่ำนะฮะ ท่านเคยให้ข้อมูลเอาไว้นะครับกับสื่อมวล
ชนในพื้นที่นะครับบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเสีย
แป้งเลยไม่เคยได้รับการติดต่อขอเข้ามอบตัวจากเสียแป้งด้วย
ไม่เคยได้รับการติดต่อขอความช่วยเหลืออะไรหลังจากหลบหนี
ด้วย ยืนยันว่าที่นามสกุลเหมือนกันเนี่ยคือเป็นญาติกันจริง แต่เป็น
ญาติห่างห่าง ไม่รู้เลยว่าญาติฝ่ายไหนไม่ได้มีความผูกพันอะไรกัน ค่ะ
คนในพื้นที่เนี่ยนามสกุลทองด้วงเยอะมาก มีทั้งญาติห่าง
ญาติสนิทบางทีไม่รู้จักกันด้วยซ้ำแม้จะเป็นญาติกันกับ
เสียแป้งเนี่ยท่านภูมิกับสพบังกล่ำ
บอกว่ารู้จักกันตั้งแต่นู้นสมัยเป็นวัยรุ่น
ตอนอายุสิบเจ็ด สิบแปดตอนนี้สี่สิบกันแล้วนะฮะเสียแป้งก็สามสิบเจ็ด
เวลาเจอกันก็ตามงานสังสรรค์ในเครือญาติ
เพราะฉะนั้นเรื่องถ่ายรูปด้วยกันนั่งโต๊ะกินอาหารด้วยกัน

แต่เสียแป้งจะไปถูกข้อหาดำเนินคดี สารสั่งจำคุกต้องติดคุกแล้วหนีคุก

รู้จักกันเป็นญาติกันนามสกุลเหมือนกันแล้วต้องไปช่วยเหลือกัน
นี่แหละฮะแล้วก็ตรวจสอบภาพนี้ให้เพิ่มเติมนะฮะ

อะหนึ่งเดือนแล้วนะคะแต่ภารกิจการไล่ล่าเสียแป้งเนี่ย
คือพอพี่อุ๋ยเกริ่นข่าวเสียแป้งมาปุ๊บคุณผู้ชมคอมเมนต์มาเพียบเลย

มาแล้วมันมาอีกแล้วแป้งมาอีกแล้ว
มีแต่ข่าวแล้วตัวอยู่ไหน

นี่คือคนถามว่าเมื่อไหร่จะจับได้นี่คือมันนานเกินไปแล้วอะ
คือหลายคนบอกโอ้ภารกิจนี้จะล่มไหมเนี่ย
คุณออสซี่ดนรวีทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้ไปคุยกับพระรูปหนึ่งค่ะ
พระครูรัตนสิกขการหรือว่าพระประสูติปิยธรรมโม
เจ้าอาวาสวัดถ้ำพระพุทธโกศีหรือว่าวัดในเตาที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ
คือพระรูปนี้เนี่ย เป็นพระที่เคยกล่อมจอมโจรไข่หมูกให้มอบตัว
คุณผู้ชมชื่อจอมโจรไข่หมูชื่อว่าหลายคนรู้จักเป็นจอมโจรดังในภาคใต้เลยอะ
ใช่ครับแล้วก็โดนจับไปได้นะคะ
พระรูปนี้เป็นคนที่เกลี้ยกล่อมจอมโจรไข่หมูให้มอบตัว
ก็เลยเอาไหนขอคุยหน่อยซิว่าเผื่อท่านจะมีเบาะแสอะไรยังไงบ้าง
นี่นี่จอมโจรไข่หมูคือคนขวามือนี้นะคะ
คือเราก็ไปถามว่าเออได้ยินมาว่าเอกลักษณ์ของชาวภาคใต้หรือคนใต้เนี่ย
เขาจะรักพวกพ้องมาก เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเขาเหนียวแน่นมาก ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ไหมที่จะมีคนที่เขารักพวกพ้องอย่างเสียแป้ง
แล้วก็คอยช่วยเหลือไม่ยอมให้ข้อมูลไม่บอกเรื่องการหลบหนีกับเจ้าหน้าที่
คือเจ้าอาวาสบอกว่าคนที่อยู่แถบสามจังหวัดนี้
พัทธลุงตรังนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาถือเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เขาจะแน่นแฟนมาก
จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันรักพวกพ้อง
ภาษาใต้จะเรียกว่านักเลงวัวชน
คือมีอะไรก็จะช่วยเหลือกันตลอดไม่เอาเปรียบกัน
คำว่านักเลงในที่นี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะ

นักเลงในความหมายของคนใต้เนี่ย
คือคนที่ชาวบ้านเขาไว้วางใจพึ่งพาอาศัยได้
แล้วยกย่องให้เป็นผู้นำของพวกเขา
ฟิลเหมือนแบบใจใจอะแบบนั้นอะ

ซึ่งคนตรังและคนพัทธลุงเนี่ยจะมีนิสัยคล้ายกันมาก
โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลในเตาพื้นที่รอยต่อของสามจังหวัด
ในอดีตพื้นที่สามจังหวัดนี้ถือเป็นพื้นที่สีแดงนะ
เพราะว่ามีโจรชุกชุมแล้วก็มีคอมมิวนิสต์อยู่กันเยอะใช่ไหมคะ
สำหรับเสียแป้งที่อยู่ระหว่างหลบหนีเนี่ย
ท่านเจ้าวาดบอกว่าถือเป็นคนที่ชาวบ้านเคารพรักนะ
มีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือนั่นหมายถึงอะไร
หมายความว่าชาวบ้านพร้อมให้ความช่วยเหลือเสียแป้ง
เพราะฉะนั้นท่านเจ้าวาดแนะนำแบบนี้ค่ะ
แนะนำเจ้าหน้าที่ต้องใช้จิตวิทยา
และพูดคุยกับชาวบ้านด้วยความจริงใจ
พระครูรัตนสิทธการบอกว่านิสัยใจคอคนใต้
โดยเฉพาะคนพัทธลุงตรังแล้วก็นครศรีธรรมราช
คือในอดีตเขาเคยผ่านความยากลำบากมาเยอะนะ
มรสุมเอยลมฟ้าอากาศเอ่ย
เพราะฉะนั้นเขาจะอดทนมาก
เข้มแข็งมากๆแล้วก็แข็งแกร่งมาก
ในท่ามาเป็นที่รัก
เป็นที่รักใคร่ของพักพวก

ก็ต้องจริงใจกับเขา แสดงความจริงใจเขาเห็น นะ
แล้วก็ให้สัจจะคำมั่นสัญญา
ว่าลักษณะการเข้าไปจับคุมเนี่ยเราจะจับคุมแบบวิธีไหน
จะเป็นหรือจะตายต้องพูดให้ชัด
พระครูรัตนสิทธการยังบอกด้วยนะคะว่า
ตอนที่ตำรวจออกไล่ล่าจอมโจรไข่หมูกเนี่ย
อาตมานี่แหละเป็นผู้ประสานให้เข้ามอบตัวกับพลตำรวจเอก
เรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติณตอนนั้น
เพราะว่าจอมโจรไข่หมูเป็นลูกศิษย์ของอาตมาเอง
ก็ให้ความเคารพนับถือกับอาตมาอยู่
ครั้งนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตั้งกองอำนวยการอยู่ในวัดเตา
วัดในเตาเนี่ยครึ่งปีนะหกเดือนนะ
ส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปลาดตระเวนบนเขาบรรทัศน์ทุกวันทุกวันเลย

เพราะว่ามีชาวบ้านกับพรานป่าคอยช่วยเหลือจอมโจรไข่หมูกอยู่
ส่งข่าวส่งน้ำส่งยาส่งอะไรให้
เอาจริงโจรที่จะมาซ่อนตัวบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
ใครว่าอยู่ลำบากมีคนช่วยเหลืออยู่สบายทั้งนั้นแหละ

เสียแป้งเองก็เคยช่วยเหลือชาวบ้านไว้เยอะ
เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่จะมีคนบางกลุ่ม
พร้อมที่จะตอบแทนบุญคุณช่วยเหลือและพาไปกบดาน
ถามว่าอุปนิสัยระหว่างเสียแป้งกับจอมโจรไข่หมูกเนี่ยเหมือนกันไหม
เจ้าวาดบอกเหมือนตรงที่รักพวกพ้องเพื่อนฝูงเยอะ
ใจถึงเด็ดเดี่ยวมีวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำที่ดี
ทำให้ชาวบ้านเลือกพึ่งพาคนเหล่านี้แล้วก็ยอมเป็นลูกน้อง
ก็สร้างคุณงามความดีไว้ด้วย
ต้องมองด้านกลับด้วย
ในในความดีของเขาเขาสร้างไว้กับชาวบ้านก็มีอยู่เยอะ
ชาวบ้านเลยให้ความช่วยเหลือเขา
อาตมาคิดอย่างนั้นนะคนใต้นี่นิสัยเหมือนกันหมด
รักพวกรักพ้อง รักเพื่อนฝูง
พร้อมที่จะปกป้องถ้าเขามีพยันตราย
ยังบอกด้วยว่าที่ตำรวจยังจับเสียแป้งไม่ได้
เพราะว่าเสียแป้งเขาชำนาญในพื้นที่แต่ตำรวจไม่ชำนาญเส้นทาง

แถมดันมาเจอช่วงฤดูมรสุมพอดีก็เลยเข้าพื้นที่ได้ยากนะคะ